วันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคม วิสาขบูชาวันพระใหญ่
แต่ก็เป็นวันราหูอมจันทร์ด้วย
หลายคนเขาเตรียมการตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
เพราะเขาบอกว่าจะมีสองราศีที่จะได้รับผลกระทบหนัก
คืนนี้เนี่ยจะมีจันทรุปราคาเต็มดวงหรือว่าราหูอมจันทร์
เขาก็เตรียมแล้วของดำแปดอย่างที่จะเอามาเส้นมาไหว้ของต่างนานานะคะ
พาไปดูคนที่ใช้โอกาสนี้ในการอาบน้ำมนต์สะดอกเคราะห์กันด้วยค่ะ
นี่ค่ะเกิดขึ้นที่วัดเสาหินตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คนก็มาขอรดน้ำมนต์สะดอกเคราะห์หน้ารูปปั้นพระราหู
ขจัดปัดเป่าเคราะห์ร้ายออกจากตัวเพราะว่าคืนนี้คือคืนราหูอมจันทร์แบบเต็มดวงนะคะ
แล้วเขาก็มีการนำของดำแปดอย่างมาเส้นไหว้รูปปั้นเท้าอสุรินทราหู
ปัดเป่าบรรเทาเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี
คนที่เขาเชื่อเรื่องนี้เขาบอกเลยนะคะว่า
สำหรับสองราศีที่จะได้รับผลกระทบหรือว่าโชคร้ายเนี่ย

ก็คือราศีพฤศพกับราศีพิจิกค่ะ
เขาบอกว่าก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
เพราะฉะนั้นใครที่เกิดสองราศีนี้เขาก็จะเอาของดำเนี่ยมากราบไหว้บูชาพระราหู
จะได้ผ่อนให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีนะคะ
พระอธิการบุญส่งกันตธรรมโมเจ้าอาวาสวัดเสาหิน

ประชาชนก็เลยพากันมาอาบน้ำมนต์สะดอกเคราะห์แก้อาถรรพ์
และที่สำคัญพระท่านบอกแบบนี้ค่ะ
เชื่อไม่เชื่ออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่พระท่านอยากจะบอกให้จำไว้ก็คือว่า
ตั้งสติกาดอย่าตกระวังภัยรอบตัว
แล้วเรื่องร้ายมันก็อาจจะกลายเป็นดีได้
อันนี้ที่พระท่านบอกนี่จริงเลยนะ
บใดก็ตามที่เรามีสติกาดไม่ตกและระแวดระวังรอบตัว
โอกาสที่เรื่องร้ายจะเกิดกับเราเนี่ยมันก็ยาก
แต่สำหรับใครที่เขาค่อนข้างเชื่อในเรื่องนี้ไม่สบายใจ
ก็ถ้าอยากจะไปทำเพื่อความสบายใจไปกราบไหว้อันนี้เราก็ไม่ว่ากัน
และโดยเฉพาะเรื่องที่ร้ายที่สุดตอนนี้ใกล้ตัวเราที่สุด
ติดได้ง่ายที่สุดก็คือโควิดสิบเก้า ค่ะ ใช่ค่ะ